มาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
เพราะว่ากลัวว่าภรรยาจะไปคบหาดูใจกับแฟนเก่า

จนครั้งนี้ทะเลาะจนสามีทำร้ายร่างกายภรรยา
และทำให้ภรรยาตกบันได

แต่ตัวสามีอ้างว่าก่อนนอนคือแยกกันนอน
ภรรยาตกบันไดก่อนหน้านี้ในช่วงหัวค่ำ
แต่พอนอนไปสักพักหนึ่งคือแยกกันนอนแล้วนะ
ภรรยานอนชั้นล่างแล้วก็ตัวสามีขึ้นไปนอนชั้นบน
สามีลงมาตามอีกทีเห็นภรรยากลายเป็นศพแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ก็รับแจ้งว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักหมู่ที่หก
บ้านดอนแคร์ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นบริเวณห้องรับแขกชั้นล่าง
พบศพของนางมณีสุดาบุญหลังอายุ ยี่สิบแปด ปี สภาพศพนอนหงายอยู่บนผ้านวม ต้นขาซ้ายและก็ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ ใต้คางด้านซ้ายมีบาดแผล
สิทธิประสงค์เข้าตรวจศพก็พบรอยช้ำจากการถูกของแข็ง
ไม่มีคมหลายแห่งและในท้องมีน้ำจำนวนมาก
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามชั่วโมงตอนเจ้าหน้าที่ไปพบ
ก็ได้นำศพไปผ่าพิสูจน์เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะครับ
ตำรวจสอบปากคำนายทงชัยทองมูลอายุ สามสิบเก้า ปีสามีของผู้ตาย
ตัวสามีเปิดเผยว่ามีอาชีพเป็นเซลล์ขายส่งของเล่นตามร้านค้า
ก็อยู่กินกับผู้ตายมาประมาณหนึ่งปีในฐานะสามีภรรยากัน

ระยะหลังนางมณีสุดามีท่าทีเปลี่ยนไป
โดยตนจับได้ว่ามีการไปติดต่อกับแฟนเก่า
แล้วก็ไปมาหาสุขกับแฟนเก่าตอนที่ตัวสามีไม่อยู่บ้าน
ทำให้มีปากเสียงกันเรื่อยมาทะเลาะกันเรื่อยมานะครับ
ซึ่งก็เคยพูดคุยและให้โอกาสกับนางมณีสุดามาตลอด
โดยภรรยาก็รับปากว่าจะเลิกติดต่อกับแฟนเก่า

กระทั่งวันที่เกิดเหตุก็มีเรื่องทะเลาะกันอีก
ภรรยาแอบไปหากิ๊กหาแฟนเก่า
ก็เลยตบตีกันที่บ้านของภรรยาที่อำเภอพิบูรมังสาหาร
จากนั้นก็กลับมาบ้านกันนะครับ
มานั่งกินข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินกัน

ก่อนที่จะถกเถียงแล้วก็มีเรื่องทะเลาะตบตีกันอีกนะครับ
ระหว่างนั้นภรรยาเสียหลักตกบันไดลงมาชั้นล่าง
เนื่องจากบันไดไม่มีราวให้ยึดเกาะ
แต่ไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะครับ
ซึ่งตัวสามีเองก็บอกจะพาภรรยาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แต่ภรรยาไม่ไปพร้อมกับขอแยกลงมานอน
กลางห้องโถงชั้นล่างจุดที่พบศพนี่แหละครับ
จากนั้นตัวสามีก็ขึ้นไปนอนในห้องนอนชั้นบน
กระทั่งตื่นขึ้นมาช่วงหัวค่ำลงมาดูภรรยา

ปรากฏว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
จึงให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเหตุดังกล่าวนะครับ
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายทงชัยตัวสามี
ไปให้ปากคำประกอบสำนวนการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็รอผลการชนะสูตรพลิกศพของแพทย์

ของนางมณีสุดาที่ชัดเจนและดำเนินคดีต่อไปนะครับ